ไปดูอุบัติเหตุกันบ้างครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
มีรถบรรทุกสิบล้อขับขับอยู่ครับ
ล้อเกิดหลุดพุ่งข้ามเกาะกลางไป
ชนกับรถที่ขับสวนมาเสียหายไปสองคันครับ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณริมถนนสายสุขประยูน
หมู่สี่ตำบลกุฎโง้งอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี

ล้อหน้ารถหลุดวิ่งลอยข้ามเกาะกลางถนน
ที่วิ่งสวนเลนมาชนเข้าเต็มแรง
ก่อนกระเด็นข้ามไปอีกฝั่งชนเข้ากับรถกระบะ

สนทยาชมศรีคนขับรถบรรทุก
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถนำเหล็กไปส่งให้กับลูกค้า

พอมาถึงที่เกิดเหตุไม่สามารถบังคับรถได้
จากนั้นได้เห็นล้อรถของตัวเองหลุดข้ามไปฝั่งตรงข้าม
ก่อนจะไปถูกรถที่วิ่งสวนเลนมาดังกล่าว
อดคล้องกับนายพรชัยดีสวนคนขับรถกระบะ
เล่าว่าเขากำลังพาแฟนที่กำลังปวดท้อง

เห็นล้อรถที่ชนกับรถคันสีขาว
แล้วกระเด็นเข้ามาหาจึงหักหลบแต่ก็ไม่พ้น
ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำตกข้างทาง
ช่วงทางโค้งบ้านชำน้อยตำบลกระแชงอำเภอกันทราลักษณ์
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะนิสสันตอนเดียวพลิกคว่ำตกข้างทาง
พบนายจักรินเชื่อชัยอายุสิบห้าปี
เสียชีวิตจากรถคันเกิดเหตุที่พลิกตะแคงทับ
แต่เมื่อตำรวจไปถึงชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ได้ช่วยกันพลิกรถ
เพื่อช่วยเหลือแต่เสียชีวิตไปก่อนแล้ว
นอกจากนั้นยังมีผู้บาดเจ็บสี่รายถูกนำส่งโรงพยาบาล
นายอัตภพลศรีคูณคนขับรถที่ได้รับบาดเจ็บ
ให้การว่าขับรถถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้ง
ไม่ทราบด้วยเหตุใดรถเสียหลักฉลับออกข้างทาง
ซึ่งเป็นทางลาดต่ำหลานชายที่นั่งคู่มาได้หลุดออกจากรถ
เป็นจังหวะที่รถพลิกตะแคงจึงทับร่างหลานชายเสียชีวิต

เกิดเหตุรถชนกันบนถนนสายชวางบ้านซ่อง
หมู่เก้าตำบลนาแวร์อำเภอชวาง
ตำรวจสพชวางพร้อมกู้ภัยตรวจสอบ
พบรถเก๋งสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
มีนายนัทพงศ์เพชรทองเป็นคนขับ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์สภาพพังยับเยิน
คนขี่คือนายวินเพชาวพม่าเสียชีวิตคาที่
จากการสอบถามนายนัทพงศ์คนขับรถเก๋ง
บอกว่าขับรถมาด้วยความเร็วเพื่อรีบกลับบ้าน
เมื่อถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้าอย่างกระทันหัน
จึงพุ่งชนอย่างแรงทำให้นายวินเพเสียชีวิตคาที่
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายนัทพงศ์ขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหาย
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน